คือหน้าหนึ่งและใหญ่เบอร์เทอร์คือเต็มไปหมดเลยนะคะ
เด้งบิ๊กโจ๊กประจำสปกสำหรับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไม่ขึ้นหน้าหนึ่งไม่ได้เมื่อวานนี้นะคะ
คือเป็นคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นเมื่อวานนี้เอง
เป็นคำสั่งเด้งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักผ่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.
ให้มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คำสั่งแบบนี้เขาจะไม่ได้ระบุสาเหตุหรอก
แต่ว่าสิ่งที่เป็นการคาดการณ์กันเนี่ยนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายหรือว่าโผตำรวจนั่นเองนะคะ
วันนี้พลตำรวจเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
มีคำสั่งย้ายให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เข้ามาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

ไปเรียบร้อยแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูประวัติของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยนะคะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานค่ะปัจจุบัน
ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เป็นนายตำรวจคู่กายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบเอ็ด
และนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบ
ใช้ชีวิตยี่สิบเอ็ดปีในการไต่เต้า
จากยศร้อยตำรวจตรีจนมาถึงพลตำรวจตรีนะคะ
เขาบอกว่าถือว่าแซงหน้าเพื่อนในรุ่นหลายคนเลย
ที่ยังมียศเป็นเพียงพันธุ์ตำรวจโทเท่านั้น

รวมถึงที่ผ่านมาได้รับการแต่งตั้ง
เป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง
และเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
และผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เพื่อปูทางให้สามารถเติบโตขึ้น
จนสามารถติดยศพลตำรวจโทด้วยอายุ สี่สิบแปด ปีเท่านั้น
ที่ผ่านมานะคะบิ๊กโจ๊กเคยมีข่าวเกี่ยวกับข้อคอรหา
เรื่องเป็นนายตำรวจที่มียศพลตำรวจตรี
แต่ใหญ่กว่าพลตำรวจเอกในช่วงเวลาหนึ่ง
แต่เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธโดยตลอดสำหรับข่าวนี้นะคะ

คือเรื่องเกี่ยวกับการทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจทุกระดับชั้น
เจ้าตัวเข้าไปเกี่ยวข้องคือมีข่าวว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง
จนสุดท้ายถูกเซ็นคำสั่งด่วนก็คือคำสั่งล่าสุดที่ออกมาเมื่อวานนี้
ก็คือย้ายจากหน่วยโดยขาดจากตำแหน่งเดิมค่ะ
คนก็ติดตามกันนะคะว่ามันข่าวจริงหรือข่าวลือกันแน่
แต่ตรวจสอบแล้วก็ออกมาชัดเจนนะคะ
แต่ติดต่อไม่ได้เลยนะคะรวมถึงจะติดต่อไปถึงเจ้าตัวด้วย
คือโจ๊กหวานเจี๊ยบนี่แหละบิ๊กโจ๊กของเรา
แต่ว่าก็เก็บตัวเงียบทราบแค่ว่าตอนนี้เดินทางไปต่างจังหวัดแถบภาคใต้
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบยังพบว่าเอ่อ
แล้วก็เผยแพร่การทำงานช่องทางนี้ก็ปิดเหมือนกันนะคะ
ลงตั้งแต่ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันเข้าไปดูที่เว็บไซต์พวกวิกิพีเดีย
ที่เป็นแหล่งข้อมูลในการสืบค้นที่ยอดนิยม
ก็ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์อยู่ในระบบแล้วเช่นกัน
คือหาไม่เจอศูนย์หายสาบศูนย์ไปเลยอะ
ว่าอย่างนั้นแต่ว่าเสิร์ชข่าวเสิร์ชชื่อเนี่ยยังพอเจออยู่นะ

เจอหลากหลายอยู่ วิกิพีเดียเพื่อหาประวัติบุคคลก็ตามเนี่ย